ส่วนช่วงแรกเบรกแรกเพื่อความเป็นสิริมงคลและผมไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านแล้ว
ไปดูบรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์กันหน่อยเพราะผมและคุณชิสาเดินทางไปที่นั่นมาครับ
วันนั้นได้กราบนามัศกาลพระอาจารย์แป๊ะ ถึงวัดสว่างอารมณ์
วันนั้นอาจจะไปมืดค่ำนิดหน่อย ขออภัยพระท่านจริงๆ
นัดท่านเอาไว้ประมาณสักห้าโมงหกโมง

ก็มืดแล้ว ท่านเองก็รอรับเราอยู่นะคุณชิสานะ
ถูกต้องค่ะท่านก็เตรียมไว้ให้เตรียมวัตถุมงคล
เป็นพระเครื่องแล้วก็มีการเจิมหลังมือและผูกข้อมือ

วันหนึ่งท่านต้องเจิม
แล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือให้กับประชาชนกี่คน
เวลาท่านมาเนี่ยนะโอ้โหเป็นร้อย
จริงค่ะเพราะท่านนั่งรอตั้งแต่ตอนบ่าย

กว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจนี้ในการเจิมหลังมือ

ก็คือเวียนมาไม่ขาดสายแบบนี้ค่ะ
ดิฉันฝากแขนไปคุณได้เจอไหม
คุณจะฝากให้พระอาจารย์เจิมแขนด้วย
ผมก็ให้ท่านเจอมายันหลังเลยเดี๋ยวผมจะแบ่งให้

อันนี้นี่คือวัตถุมงคล
คืออะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว
ท้าเวสุวรรณและเท้าหิรันพนาศูนย์คือมีสองด้านเลย อ๋อซึ่งคุณจะเอามาแจก
ถูกต้อง แต่ยังไม่ได้เลยนะคะคุณพูดแต่เมื่อวานนะคะ
เพราะว่าส่วนหนึ่งผมเอาไปปล่อยปล่อย
เรียบร้อยแล้ว อาจารย์คะคุณชนะเอาไปหารายได้แล้วค่ะ
แซวเล่นเดี๋ยวจะรอแจกให้กับพี่น้องประชาชน

รอจังหวะดีเดี๋ยวจะเอามาแจกแน่

อาจารย์ให้มาคุณต้องให้เพื่อนร่วมงานก่อนสิ

ค่ะคุณชนะยังไม่ให้เลยค่ะ พี่ฟ้องเก่งจริง

แล้วท่านก็ฝากผ้ายันเลสเตอร์มาให้ด้วยนะ เงินขวัญถุงพระอาจารย์ค่ะคุณชนะเอาเงินไปเหลือแต่ถุง

เดี๋ยวถามคุณชนะก่อนผ้ายันเลสเตอร์อยู่ไหนตอนนี้ดิฉันยังไม่ได้

ไม่มีใครได้ค่ะคุณชนะได้คนเดียวค่ะพระอาจารย์
เดี๋ยวจะแจกให้ครบทุกคนคุณชิสาคุณมีคำถามด้วยใช่ไหม
ทีนี้ดิฉันก็อยากจะทราบแหละว่าที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทพฮินดูมีเทพต่างมากมาย
ถามว่าทำไมถึงมีแนวคิดแบบนี้พระอาจารย์ท่านบอกว่าส่วนตัวของท่านเองท่านชอบนะท่านชื่นชอบอยู่แล้วแบบไหนอย่างไรไปฟังเสียงท่านเลยค่ะ

คือคนเข้าวัดเนี่ยมันก็มันจะได้มีสิ่งที่ทำ
มีศิลป์มีธรรมไงแล้วนี่ดาบพระเจ้าตาก
ทำทำทำทำทำ
ยิ่งใหญ่เลยคือพระอาจารย์ท่านบอกว่าท่านทำมาสองเล่มค่ะ
เพื่อมาตั้งเอาไว้ให้ประชาชนได้มายก
เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นกำลังจิตกำลังใจ
แล้วอยากให้ดูภาพภาพหนึ่ง นี่ภาพช่วงของคุณชิสายกนะ ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นพระอาจารย์ท่านให้ผมได้ยกดาบนี้
และนั่นคือคนแรกครั้งแรกของการที่ได้สัมผัสและยกขึ้นมา

มันยกขึ้นถ้ายกไม่ขึ้นแสดงเป็นคนบาปนะ
ก็เห็นว่าคนแรกคุณปูมาฉันคิดว่าคุณน่าจะยกไม่ขึ้นแน่ คือมันเป็น
คุณเป็นวาสนาจริงที่ได้ยกดาบนี้ขึ้นมาเป็นคนแรกเลย
คุณไม่ยกมาให้ดิฉันด้วยเหรอคะ?

เองคุณไปเองมีโอกาสก็ไปยกกันได้
เป็นเหมือนกำลังจิตกำลังใจว่าถ้ายกอันนี้ได้ก็คือเป็นความชนะความสำเร็จ
งั้นสักวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปวัดสว่างอารมณ์พร้อมกันทั้งสามคน
อาจารย์ค่ะคุณชนะยังไม่ให้ของเลยค่ะ